สรุปสถิติอุบัติเหตุในช่วง เจ็ด วันอันตรายนะคะ วันที่ สาม นั้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ โดยมีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสี่ คนค่ะ
มีผู้บาดเจ็บ หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน สาเหตุหลักยังคงเป็นเรื่องของเมาสุรานะคะ
และสรุปยอดรวมสามวันอันตรายนั้นเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน บาดเจ็บอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ
พลตำรวจตรีกฤษดาสุรเชษฐ์พงศ์รองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แถลงสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปทวันที่ สามทับสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
พบว่ามีอุบัติเหตุ หกร้อยหกสิบสอง ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสี่ คน บาดเจ็บ หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน สาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเมาสุรา ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่เก้า รองลงมาคือขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่ สามสิบเอ็ด ครั้ง และยังเป็นจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงที่สุด สามสิบเอ็ด คน
ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุด คือจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้เสียชีวิต สี่ คนนะคะ
ซึ่งเมื่อรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุ สาม วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หกสิบสอง ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือจังหวัดชลบุรีจำนวน แปด คนนะคะ รวมไปถึงจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หกสิบสาม คน ทั้งนี้หากเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สาม คือวันที่ หนึ่ง มกรา